น้อยคนนี้คุณผู้ชมคะเล่นอยู่หน้าบ้านคนเดียวแล้วก็คงจะเด็กผู้ชายอยากจะเล่นเป็นจอมพลังนะคะก็ปรากฏว่าปีนขึ้นไปห้อยโหนอยู่ท้ายรถค่ะ แล้วรถมันออกอะค่ะก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ อืม
อยู่หน้าบ้านคนเดียวแม่เข้าไปหยิบของหรืออะไรสักอย่างหนึ่งในบ้านเนี่ยค่ะแล้ว

ที่ไม่มีใครอยู่กับเด็กตอนนั้นมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้
เขาก็เกาะท้ายรถเล่นสนุก

อันนี้ก็ต้องบอกว่าโชคดีที่แม่วิ่งมาทัน

แต่ถ้าเกิดไม่ทันล่ะคะเราก็ไม่อยากจะจินตนาการต่อ
แต่ว่านี่คืออีกหนึ่งเหตุการณ์ที่มันสามารถเกิดอันตรายกับเด็กได้เลยนะคะ
ก็โชคดีบางคนก็บอกคลิปนี้พอมีการลงไปในโลกออนไลน
แต่เขาบอกโชคดีนะที่รถไปข้างหน้า
ถ้ารถไปข้างหลังเนี่ยก็อาจจะอันตรายยิ่งกว่านี้ได้นะคะ
เด็กกำลังสนก็ต้องดูแลกันแบบชนิดที่ว่าไม่คลาดสายตากันเลยค่ะคุณผู้ชม